ทุกผู้ชมครับท่านต้องจำได้อยู่แล้วล่ะเรื่องนี้นะฮะ
เกิดขึ้นคืนเข้าดาวน์ปีใหม่นะฮะที่กระบี่ครับ
ที่ผู้จัดการธกสสาขาคลองท่อม
ไปกินเลี้ยงฉลองปีใหม่กับญาติญาติค่ะอ่า
แล้วก็ถูกเครือญาติด้วยกันนี่แหละอาจจะห่างหน่อยเนี่ย
ยิงจนเสียชีวิต อ่าโดยบอกว่าอ่า อืม
ก็ไม่พอใจที่ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้จัดการแบงค์
แล้วนานมาเจอกันทีมาร่วมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่
ทำเหมือนไม่สนใจเขา ขอชนแก้วเหล้าก็ไม่ชน
เหมือนกับดูถูกว่าเขาจนกว่าเพราะเป็นชาวบ้านธรรมดา
ก็ยิงเขาตายแล้วก็ถูกจับตัวควบคุมดำเนินคดีไป
แต่ทีนี้ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นญาติห่างกันเนี่ยนะฮะ
ให้การแบบนี้แต่มาหลุดอยู่เรื่องหนึ่งอ่า
เหมือนกับที่ให้การหลายหลายอย่างเนี่ยบอกว่าอ่า
ผมก็มีความไม่พอใจส่วนตัวอยู่ด้วยเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ความจริงแล้วอยู่ที่อื่น สาขาอื่นแล้วก็ขอมาที่คลองท่อมกระบี่ที่บ้านเกิด
เพราะว่าอายุห้าสิบเจ็ดอีกสามปีจะเกษียณจะได้เกษียณที่นี่
แล้วมาติดต่อขอซื้อที่ดินกับน้าของผม ซึ่งไม่ใช่จากตัวผู้ต้องหานะ
ขอซื้อ ประมาณ สิบไร่ได้นะครับราคาเนี่ยกี่ล้านก็ไม่รู้
แต่ต่อไปต่อมาแล้วก็มาขอลดราคานู่นนี่นั่นผมก็ไม่พอใจ อ่า อืม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนี่ก็ดูเหมือนกับว่าก็จะให้การแบบอ่า
นู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างคนก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของ
ความไม่พอใจส่วนตัวเป็นหลักค่ะอ่าเพราะไปกล่าวหาว่าผู้ตายเนี่ย
ไปไปดูถูกว่าเขาจนกว่านะฮะแต่วันนี้ครับ
ลูกชายของผู้ตายนะฮะผู้ตายคือนายชัยนรงค์ศรีสุพรรณเรศ
ผู้จัดการ ธกสสาขาคลองท่อมที่กระบี่นะฮะ ลูกชายได้เอาคลิปคลิปหนึ่ง
ไปร้องเรียนกับกองปราบราม บอกว่า มันจะมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลัง
การสั่งฆ่าพ่อเขาหรือเปล่า สืบเนื่องมาจากเรื่องที่ดินนี่แหละ
เพราะมีคลิปวีดีโอการเจรจาต่อรองเรื่องที่ดินมาเป็นหลักฐาน

ลาวกล้องจริงกันเนาะเอาลาวกล้องจริงไหมในนิ้วในนู้ ดินดินแปลงนี้อันผมจัดซื้อเลยเอาเอาไว้มันบอกตรงๆมา คุณตรงๆมา ผมขาดทุนไปได้ล้านคุณตรง เอออะไรยัง ได้ยินยัง
อันเนี้ยเราได้ไปเลย แล้วโกจูมาก็กับก็ก็ลงมาก็ป้องกันลงแล้วก็
จากมันก่อน ได้เลง ไอ้ไอ้ไอ้เอาในฐานะ
มันไม่ยอมจ่ายไหม นี่ผมกันตรงได้ ผมนิด คือผมกล่าวว่าเตือน

กดจับ ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ว่ามันดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเนาะ ฟังก่อนเนาะ ตัวระดับจะ ไอ้นี่ ก็ลองฟังยุด

เจ้าว่าจะรับตังมาแล้วเจ้าก็เจ้าว่าน้องรับตังไอ้น้องก็
ผมรับตังค์มาแล้ว
นี่ฮะก็มีคนอยู่หลายคนไม่รู้ใครเป็นใครอะนะ

แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะนะ
ที่เราให้ท่านดูเนี่ยความจริงคลิปมีเยอะกว่านี้
ลูกชายของผู้ตายคือนายชัยนรงค์เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

ได้นำไปมอบเป็นหลักฐานกับกองปราบนะครับ
ไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ขอให้สืบสวนหาข้อเท็จจริงว่าจะมีเบื้องหลังในการสั่งฆ่าพ่อเขาหรือเปล่า
สืบเนื่องมาจากปัญหาขัดแย้งเรื่องที่ดินนะ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือทางคดีจากกองปราบด้วย
เพราะกำนันในพื้นที่คนหนึ่งกำลังพยายามจะยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหา
นายพัทรพลบอกว่าคลิปที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นการสนทนาต่อรองที่ทำให้เห็นถึงปมขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ระหว่างพ่อของเขาที่เสียชีวิตกับกำนันคนที่พาผู้ต้องหามามอบตัว
และกำลังจะยื่นประกันตัวผู้ต้องหา
ปมเนี่ยที่ทำให้บีดาของเขา จะต้องถูก สั่งฆ่าเนี่ยนะ
น่าจะเกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์เรื่องการซื้อขายที่ดินกว่าสิบไร่ที่กระบี่
เดือนก่อนเกิดเหตุพ่อกับกลุ่มญาติญาติและกำนันคนนั้น
เคยคุยกันในวงสนทนาต่อรองเรื่องการรังวัดที่ดินผืนที่พ่อซื้อ
คือพ่อเนี่ยซื้อสิบไร่ แต่พอมารังวัดที่ดินเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามันได้ที่ดินเปล่าเพิ่มมาอีกแปดไร่ รวมเป็นสิบแปดไร่
กำนันคนนี้ไม่รู้ว่าจะซื้อจากกำนันคนนี้หรือเปล่านะ
หรือยังไงนะแต่เอาเป็นว่ากำนันคนนี้ลูกชายบอกว่ามาต่อรองพ่อ
ขอส่วนแบ่งจำนวนหลายล้านบาท อ่าไม่รู้ว่ากำนันจะเป็นในหน้า
หรือว่าติดต่อซื้อขายอะไรยังไงเอาเป็นว่าลูกชายผู้ตายบอกว่ากำนัน
มาขอส่วนแบ่งอีกหลายล้านบาท พ่อก็ต่อไปต่อมาจนลดเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งระหว่างการต่อรองกันก็เนี่ยแหละฮะ มีการขู่กันแบบจะยงจะยิงอะไรพวกนี้ด้วย
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปถามเรื่องนี้นะฮะกับกำนันคนหนึ่งที่ตะบนเขาทอง
บอกว่า ผู้ก่อเหตุ หรือว่าผู้ต้องหา
บ้านของเขาพอก่อเหตุยิงนายชัยนรงค์จนเสียชีวิตแล้ว
ได้มาติดต่อเขาขอให้เข้าให้พาเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เขาก็พาไปเข้ามอบตัวกับตำรวจก็เท่านั้นส่วนกับผู้เสียชีวิต
เขาเพิ่งรู้จักไม่นานและหลังจากมีการซื้อขายที่ดินกันแล้ว
ผู้ตายจะเอาที่ดินไปขายต่อกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ได้ไหม ผมว่าดีแล้วแหละอยู่ใกล้ๆกับผมเพิ่งรู้จัก
กันวันนั้นนะครับ วันวันที่จะมา ปรึกษาจะซื้อที่ดินนะ อืมนี่ฮะส่วนปมที่ดินยังไงเนี่ยก็